ยิ่งใกล้เข้ามาบรรยากาศก็เริ่มเข้มข้นขึ้น
ทีนี้สื่อเองก็มีการนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับประเด็นการเลือกตั้งนี่แหละค่ะต่อเนื่อง
กศธชก็เน้นย้ำนะคะทั้งโทรทัศน์ทั้งวิทยุ
ต้องนำเสนออย่างเป็นกลางแล้วก็ห้ามชี้นำทางการเมืองด้วย

เรื่องนี้นายถากรตันทศิษย์
เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าทางสำนักงานกศธช.

ถึงผู้ประกอบการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ทุกราย
เรื่องของการออกอากาศรายการที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรโดยให้ปฏิบัติตาม
พรบการประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ปี สองพัน
เงื่อนไขแนบท้ายใบอนุญาตกฎหมายด้านความมั่นคง
กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัดนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการออกอากาศรายการที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
อันนี้จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะ
แล้วจะต้องไม่ขัดต่อมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งพรบการประกอบกิจการกระจายเสียง

รวมถึงจะต้องไม่ขัดหรือว่าแย้งกับกฎหมายประกาศ ระเบียบหลักเกณฑ์
เงื่อนไขที่เกี่ยวกับการประกอบกิจการกระจายเสียง
หรือกิจการโทรทัศน์กฎหมายความมั่นคง
และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าผู้ประกอบกิจการกระจายเสียง
หรือกิจการโทรทัศน์นั้นมีบทบาทอย่างยิ่ง
ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร
ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
ถ้าหากว่าผู้ประกอบกิจการเหล่านี้
มีการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นการชี้นำทางความคิด
หรือไม่เป็นทางการไม่เป็นกลางทางการเมือง
ก็อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคมได้นะคะ
ดังนั้นเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
ทางกศธชก็เลยเสนอว่าจะต้องมีการนำเสนอความคิด
มีการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นกลางไม่ชี้นำ

ก็จะช่วยให้ประชาชนได้รับประโยชน์
และได้รับสาระที่เป็นกลางอย่างแท้จริงนะคะ ใช่ค่ะ
ไทยรัฐทีวีเองก็จะมีคู่มือเลือกตั้ง
นำเสนอคุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดเลยนะคะ
ก็ต้องนับถอยหลังกันแล้วฮะเหลืออีกห้าสิบกว่าวันเท่านั้นเองนะครับ